วันนี้เขาตามกันเพราะว่าเป็นเหตุสลดที่ไม่น่าจะเกิดขึ้น
ลูกชายแท้มายืนตะโกนเรียกพ่อหน้าบ้าน
ไม่รู้พ่อออกช้าไม่รู้มีเรื่องกันมาก่อน
ไม่รู้ทะเลาะกันตรงหน้าบ้านหรือเปล่า
ลูกยิงปืนเข้าไปพ่อตายเลยครับตายอยู่ในรั้วบ้าน
นี่ไม่น่าเชื่อครับว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้น
ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดครับคุณผู้ชมครับ
ตำรวจเนี่ยได้หลักฐานสำคัญนี่นี่ลูกชายนี่ผู้ก่อเหตุ
เป็นวินาทีที่นายเสรีกุลดำรงวิวัฒน์อายุหกสิบฮะ
กระหน่ำยิงนายพิษกุลดำรงวิวัฒน์อายุแปดสิบแปดแล้วนะ
นี่ดูยิงกี่นัดน่ะ หลายนัด โอ้โหหลายนัดมากนะคะ
โอ้โหเนี่ยครับยิงพ่อแท้ของตัวเองกระสุนเข้าหน้าอกหก หก

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านเลขที่เจ็ดซอยยาใจ
อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา

นายเสรีเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์มาจอดหน้าบ้าน

ก็เลยเหมือนตะโกนตะโกนเรียกคนในบ้านแบบ

แต่พ่อเนี่ยน่าจะเป็นคนเดินออกมาเปิดแหละ
นายเสรีเดินวนเวียนวนเวียนอยู่หน้าประตูรั้วครับ
ส่วนในพิษนะครับก็นั่งอยู่ในบ้าน
เหมือนกับทั้งคู่มีปากเสียงกันนะฮะ
จากนั้นนายเสรีไปยืนที่ประตูรั้ว
แล้วชักปืนออกมากระหน่ำยิงจริงยิงแปดเข้าหกครับคุณผู้ชม
เสร็จแล้วก็ยังเดินเท้าไปทำอะไรรู้ไหม
เอาเท้าเนี่ยไปเขียมีดพระที่ตกอยู่ข้างศพพ่อนะฮะ
เอาเท้าเขียซึ่งพ่อเนี่ยน่าจะถือมีดอยู่ในมือ
แล้วก็หยิบมีดพระเดินหายเข้าไปในบ้าน
เสรีนะจากนั้นก็เอาผ้าเนี่ยมาปิดศพไว้
สักพักเสรีเดินออกจากบ้านปิดประตูเหล็ก
ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปพร้อมกับปืนครับคุณผู้ชมครับ
พนักงานสอบสวนสพหัดใหญ่นะครับ
อยู่ระหว่างเร่งรวบรวมพยาหลักฐาน
เพื่อขออนุมัติศาลจังหวัดสงขลาออกหมายจับนายเสรีโดยเร็วที่สุด
ส่วนสาเหตุที่นายเสรียิงพ่อของตัวเองเนี่ย
จากการสอบสวนทราบว่าคือทั้งคู่เนี่ยนะฮะ
มีปากเสียงกันเป็นประจำคุณวรพร คุณผู้ชมฮะ ค่ะ
ส่วนบ้านหลังนี้อยู่ด้วยกันสี่คน
คือพ่อ แล้วตัวนายเสรี
ภรรยาของนายเสรีแล้วก็ลูกเลี้ยงซึ่งเป็นลูกติดภรรยามา
คุณผู้ชมครับมีรายงานว่านายเสรีกับพ่อเนี่ย

กระทั่งเกิดทะเลาะวิวาสแล้วก็ระเบิดอารมณ์ใส่กัน
ถึงขั้นใช้ปืนยิงพ่อของตัวเองเสียชีวิต
ส่วนบรรยากาศที่บ้านเกิดเหตุนะครับ
วันนี้ปิดเงียบผู้สื่อข่าวไปไม่เจอใครนี่ฮะปิดเงียบ
เพราะว่าญาติเนี่ยกำลังไปรับศพนะครับในพิษเนี่ย
จากโรงพยาบาลหัดใหญ่มาเดี๋ยวก็จะมาทำพิธีกันต่อไป
ตำรวจชุดสืบสวนสพหัดใหญ่นะครับ
เร่งสืบสวนหาเบาะแสเพื่อติดตามจับกลุ่มนายเสรี
ซึ่งเชื่อว่าน่าจะยังกบดานอยู่ในหัดใหญ่นี่แหละ
แล้วก็จะประสานญาติให้พาเข้ามอบตัวด้วย
ล่าสุดครับคุณผู้ชมครับศาลจังหวัดสงขลาออกหมายจับนายเสรีแล้วนะครับ
แจ้งสามข้อหานักคือ
ฆ่าบุพการี มีปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็พกปืนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
ขณะที่นายเสรีเนี่ยเงียบ เก็บตัวเงียบยังไม่เข้ามอบตัวนะ
ชุดสืบสวนสามหน่วยด้วยกันตอนนี้ไปล็อกเป้าแล้ว
ไปหาจุดไปล็อกเป้าแล้วนะครับ
เบาะแสล่าสุดคือเมื่อเช้าเนี่ยยังวนเวียนวนเวียนอยู่ในพื้นที่เกิดเหตุนี่แหละ
แล้วก็ขอความร่วมมือนะให้ญาติเนี่ยพาเข้ามอบตัว
ในพิษเนี่ยนะครับในพิษผู้ตายเนี่ยนะฮะมีลูกทั้งหมดเจ็ดคน
เป็นผู้ชายหกหญิงหนึ่ง โดยนายเสรีเนี่ย เป็นลูกคนที่สามนะครับ
แล้วก็อยู่บ้านหลังเกิดเหตุด้วยนะฮะนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
ต้องรอติดตามดูนะฮะเดี๋ยวตำรวจเขาจะ ไปสอบพยานแวดล้อม
อย่าลืมว่าในบ้านเนี่ยเมื่อกี้ที่ผมอ่านไป มีนางสาวสาวลักษณ์เพิงคาม
อายุสี่สิบปี ที่ในรายงานข่าวบอกว่าเธอเป็นภรรยาของนายเสรีเนี่ยอยู่ด้วย

ค่ะ ก็คงต้องฟังจากพยานแวดล้อมนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะกับพ่อลูกคู่นี้
ถึงขั้นต้องยิงกันลูกเนี่ยยิงถึงแปดนัดนะคะยิงไม่ยั้งเลยโดนพ่อหกนัด